ถ้าพูดถึงประเทศมองโกเลียนะครับ
หลายคนก็จะนึกถึงเจงกิสคาน

ที่นำทัพไปบุกยึดแว่นแคว้นประเทศต่าง
ขยายอำนาจไปอย่างกว้างไกล
และก็ในทุกๆปีที่มองโกเลียนะครับ
จะมีงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เพื่อยกย่องมหาบุรุษนักรบชาวมองโก

การต่อสู้ดั้งเดิมของมองโกเลีย
นั่นก็คือการแข่งม้ายิงธนู

ปัจจุบันเทศกาลนี้ก็ได้กลายเป็นสิ่งที่

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

เนื่องจากเป็นช่วงฉลองเทศกาลนาดำ
เทศกาลสุดยิ่งใหญ่ประจำปี

เปิดตัวด้วยการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวของเจงกิสข่าน มหาบุรุษของชาวมองโก ท่ามกลางเสียงเชียร์ของประชาชนจำนวน
มากที่เข้าร่วมชมการแสดง
ภายในสนามกีฬากลางเมืองหลวง

เป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง
ย้อนไปตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบสาม

โดยป้ายสัญลักษณ์นี้ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง

พร้อมกับการล่มสลายของสหภาพโซเวียต
และเกิดสาธารณรัฐมองโกเลีย

ซาคีอากีอิน เอลเบกดอช

ได้แสดงความเคารพต่อเสาทั้งเก้าต้น
ต่อหน้าฝูงชนมากกว่า สองหมื่น คน
ที่เข้าร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน
คุณตาวัย แปดสิบ ปีหนึ่งในผู้เข้าชมการแสดงในครั้งนี้บอกว่า
พิธีเปิดงานเทศกาลนาดำในปีนี้เป็นไปด้วยดี
เหมือนกับคำโบราณที่เคยกล่าวไว้ว่า
ให้ประเทศชาติมีแต่ความสงบและราบรื่น
อดคล้องกับประเพณีนี้ที่ฉลองกันด้วยความสงบสุข
และเป็นการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ
ซึ่งการแสดงในพิธีเปิดนับเป็นการย้อนประวัติศาสตร์
คนรุ่นหลังได้รู้จักช่วงเวลาสำคัญ
ในแนวทางที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
โดยเทศกาลนี้มีมายาวนานกว่าศตวรรษ
แต่ถูกนำมาใช้เป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองอย่างจริงจัง
ในยุคที่เจงกิสข่านขึ้นมาปกครอง
ในปัจจุบันเทศกาลนี้กลายมาเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติ
และคนในท้องถิ่นให้มาเยือนเมืองหลวงเป็นจำนวนมาก
ส่งผลให้ทุกหน้าร้อนจะเป็นช่วงเวลาที่สร้างรายได้และคึกคักมากเป็นพิเศษ
ส่วนผู้ชมคนนี้บอกว่าเขาพร้อมกับครอบครัวเดินทางมาที่นี่
เพื่อมาชมพิธีเปิด จากนั้นก็จะไปชมการแข่งม้า
มองโกเลียมีการเฉลิมฉลองที่น่าสนใจ
และให้ความเคารพต่อประเพณีอันดีงาม
จากนี้ประเพณีนี้ยังนำสมาชิกครอบครัวกลับมาพบหน้ากันอีกด้วย
สำหรับช่วงเทศกาลซึ่งจัดขึ้นเป็นเวลา สาม วัน
จะมีการแข่งขันศิลปะการต่อสู้หลายประเภท
ทั้งมวยปล้ำ การยิงธนู รวมทั้งการแข่งม้า
โดยจะมีนักมวยปล้ำจากทั่วมองโกเลียหลายร้อยคน
เข้าร่วมประลองความแข็งแกร่งเป็นประจำทุกปี
ขณะที่มีนักธนูมือฉมังราว สามร้อย คน มาร่วมโชว์ความแม่นยำ
รวมทั้งยังร่วมการแข่งขันเพื่อชิงแชมป์แห่งชาติของมองโกเลียอีกด้วย
นักยิงธนูหญิงวัย ห้าสิบ ปีรายนี้เป็นแชมป์ระดับชาติมาถึง ห้า สมัยแล้ว
เธอเล่าว่าพวกเธอรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาเก่าแก่ของชาติ
ลูกธนูและคันธนูล้วนแล้วแต่ทำมาจากวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติ
ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามสภาพอากาศและกระแสลม
โดยการฝึกยิงธนูนอกจากจะทำให้ร่างกายของพวกเธอแข็งแรงแล้ว
ยังถือเป็นการฝึกสมาธิช่วยให้สุขภาพจิตดีอีกด้วย
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน